ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ โอ้ตอนนี้เสียงปืน
มีมีเสียงปืนดังด้วยนะครับดังขึ้นมาชุดหนึ่งครับ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตาม เฟซบุ๊ก
ของผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีเนี่ย
เมื่อวานจะเห็นภาพข่าวพร้อมกันเลยนะคะ
เพราะว่าในจังหวะที่ตำรวจเข้าไปล้อมจับนั้น
ตุค่ะเป็นผู้สื่อข่าวสายอาชญากรรมนี่แหละค่ะ

คืออยากได้ข้อมูลอะไรเนี่ยคือกล้องตามถ่าย
ปุ๊บคุณผู้ชมได้ยินปุ๊บรายงานต่ออีกที
อยากได้ข้อมูลจากใครถามปุ๊บรายงานต่ออีกที

ตั้งแต่ตอนที่ไลฟ์เลยแล้วก็มีมาย้อนดูแล้วก็แชร์กันไปเยอะ
ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นข่าวมาตั้งแต่ต้นเดือนค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ถัดมาอีกราวสักสองสัปดาห์
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตำรวจรู้ว่า
ผู้ก่อเหตุอยู่ที่ไหนก็เลยนำกำลังไปค่ะ
แล้วเหตุเนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นในช่วงค่ำ
มีการยิงสวนออกมาคำถามเกิดขึ้นมากมาย
ตำรวจบาดเจ็บไหมและมีการวิสามันหรือเปล่า
แต่สุดท้ายไม่มีการวิสามันนะคะ

เพราะว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ได้ประสานกับตำรวจตลอดเนี่ยนะคะ

เราจะให้คุณผู้ชมได้ย้อนชมอีกครั้งด้วย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวานนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวอาวุโสของไทยรัฐทีวีโต๊ะข่าวอาชญากรรมค่ะ

เมื่อวานนี้ ทีมงานถามตรงเราก็นั่งดูด้วยนะคะ
พอเราจบรายการเราออกไปปุ๊บมันช่วงไลฟ์เลยใช่ไหมค

แต่จริงถ้าสมมุติเราเอาเหตุการณ์เมื่อคืนก่อน
เมื่อคืนนี้จริงตำรวจชุดที่ไปล้อมจับ
เขารู้ว่าผู้ก่อเหตุอยู่ที่โรงแรมนั้นตั้งแต่ตอนกี่โมงคะ
ทางตำรวจเนี่ยน่าจะมีการแกะรอย

บ่าย ว่า อยู่ดีๆมัน มีมันมี อ๋อบ่ายเลย เหรออ๋อ
สัญญาณแปลกเข้าไปหาน้องผู้เสียหาย

ครับผมที่ที่คือข้อมูลที่ผมได้พูดคุยกับทางชุดสืบสวนมานะครับว่า ค่ะ
ในคดีนี้อย่างอย่างที่ท่านที่ติดตามข่าวอยู่แล้วก็ว่า
ทางผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยหลังจากที่ลงมือกระทำกับน้องแล้วเนี่ย
ก็ยังมากระซิบบอกว่าเดี๋ยวจะขอเป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก นะ
เดี๋ยวจะกลับมาอยู่ด้วยนะแล้วขอเบอร์หน่อยสิ

ก็ด้วยด้วยความที่ว่าน้องผู้เสียหายเองเนี่ยเขาด้วยมีสติก็ก็ให้
เพราะว่าตอนนั้นก็โดนปืนจี้อยู่ก็ให้

พอมันเป็นคดีมันก็ไม่มีการติดต่อมา

ใช่ไหมครับ เพราะว่าตำรวจเขาก็โอเคละรู้แล้วว่า

แต่จะดูอะไรที่มันเป็นสัญญาแปลก

จนเนี่ยนะฮะเมื่อวานเนี่ยทางชุดสืบสวน
ได้รับข้อมูลจากน้องมาว่ามีคนพยายามติดต่อน้อง
แล้วก็ปรากฏตัวว่าน้องเขาจำได้ว่า
คือที่ติดต่อกลับมาได้
เพราะน้องให้ ให้เบอร์ไป แล้วพอติดต่อกลับมาปุ๊บน้องผู้เสียหายเนี่ยนะคะแจ้งตำรวจ ให้เบอร์ไป ใช่
ตำรวจก็เลยตาม ตามได้ ว่าอยู่ ตรงไหน ไล่เช็คเลย ใช่ครับใช่ครับ
คือคนร้ายไม่ได้เอกใจเลยใช่ไหมคะ
ว่าแบบตัวเองพอติดต่อกลับไปที่ผู้เสียหายที่ตัวเองกระทำเขาไปแล้วเนี่ยนะ
แล้วตัวเองจะโดนจับวันนั้นรู้สึกว่าคนร้ายเตรียมตัวไหมคะ?
ก็เท่าที่จากข้อมูลที่คุยนะครับที่ไปดูในที่เกิดเหตุมันเป็นโรงแรมม่านรูด
แล้วก็เท่าที่สอบถามทางชุดหนึ่งบอกว่า
คนร้ายรายนี้มาเปิดห้องไม่ได้มาคนเดียว
มาเปิดสักพักหนึ่งจะมีสุภาพสตรีมาหา
หลังจากนั้นเสร็จก็ก็ออกไป
อาจจะด้วยความที่แบบว่าอยู่ดีคงจะอารมณ์จากจะคิดถึงเหยื่อที่ตัวเองนั่นหรือเปล่า
นี่คือผมผมอาจจะคิดเองในส่วนตัวนะครับ
ก็พยายามติดต่อมาอีกที
นั่นแหละฮะที่ทำให้ตำรวจเองก็ใช้เทคโนโลยี

แต่ผู้หญิงที่ทางเด็กของโรงแรมเห็นเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายแน่

พอติดต่อกลับมาเขาแจ้งความแจ้งตำรวจกลับไป
กำหนดเสร็จปุ๊บไปล้อมเลยเนี่ยนะคะ
คือมันดูเป็นมันดูเป็นข่าวใหญ่มากเลยนะตอนที่ไปไลฟ์สด
คำถามก็คือว่าคนร้ายเนี่ยไม่มีพวกเลยใช่ไหมคะ

คืออย่างนี้ครับการการเข้าไปเนี่ยในในการไปครั้งแรกเนี่ย
ตำรวจเป็นชุดสืบสวนของตำรวจนครบาลสี่กับสนประเวศเนี่ยที่ไป
ก็จะเป็นตำรวจชุดนอกเครื่องแบบก็จะไปแบบไม่ไม่กี่นาย
ก็สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้
นั่นคือการประเมินสถานการณ์ที่บอกว่าโอเคโคราชอาจจะไม่มีอาวุธ
แต่พอเมื่อไปถึงแล้วเนี่ยคนร้ายมีอาวุธ แล้วก็มีการยิงด้วย อ๋อ
นั่นก็คือเห็นว่าอาวุธที่ถือมันเป็นปืนจริงแล้ว
มันไม่ใช่ปืนปลอมที่บีบีกันหรืออะไรที่มาขู่ใช่ไหมฮะ
ตำรวจก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนี้ชุดสืบสวนเอง
ก็ไปปืนพกธรรมดามีเสื้อเกราะมีอะไรธรรมดา
เพราะฉะนั้นมันถือว่ามันเป็นสถานการณ์ที่มันเกิน
ขีดความสามารถของชุดที่เขาจะทำงาน
ก็จึงต้องมีการประสานกับชุดปฏิบัติการพิเศษของ
อนินทราสองหกของกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ก็ถือว่าเป็นชุดที่อันดับต้นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย

ตอนที่ไปเนี่ยนะคะคือตำรวจชุดแรกที่เข้าไปเนี่ย
เข้าไปถึงตั้งแต่ตอนบ่ายหรือเข้าไปช่วงโพเพ ช่วงโพเพครับ

เข้าไปแล้วก็ยืนยันได้เลยว่ายังไงไม่ผิดตัวแน่ห้องนี้คนนี้แน่
เขาใช้ชื่อเขาใช้ชื่อจริงกันป่ะ
ตอนที่เข้าไปตอนที่เข้าไปในห้องเนี่ยไอ้ข้อมูลตรงนี้กับการแจ้งกับทางพนักงานเนี่ย
โรงแรมม่านรูดปกติก็จะไม่นั่นนะ
คือพนักงานโรงแรมก็จะมาดูแล้วว่าคุณมาคุณมากับใคร
แล้วคุณพาเยาวชนเข้ามาหรือเปล่า
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่ว่า
มอเตอร์ไซคันที่ยึดได้เมื่อคืนนี้เป็นรถของเขาไหม

พนักงานเองก็ดูแล้วโอเคมาคนเดียวไม่ได้มีแบบพา พาหญิง

ซึ่งตามหลักโรงแรมเขาก็จะไม่ถามชื่ออยู่แล้ว
ช่วงต้นเดือนนะคะที่ไปก่อเหตุกับน้องคนนี้เนี่ยนะคะเขามาพักโรงแรมนี้ได้สักกี่วันคะ
จากข้อมูลตัวนี้ยังไม่ได้สอบถามนะครับแต่แต่จากเท่า
ที่มีการพูดคุยว่าทำไมถึงเลือกมาตรงนี้ ก็ถึงได้มารู้ได้ว่าคนร้ายเนี่ย อ่า
ภูมิลำเนาเขาจริงๆเขาคนย่านบางนา แล้วจากย่าน บางนาเนี่ยมันจะอยู่ในโซนของทางกิ่งแก้ว มันจะ โซนเนี้ยมันจะมันจะไม่ห่างกันมากแล้วก็อาจอ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไปได้ว่าสุภาพสตรีที่เขานัดกัน ไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าที่บอกว่าพนัก
โรงแรมให้ข้อมูลตำรวจว่าก่อนที่ตำรวจจะมาเนี่ยมันมีผู้หญิงมาหาเขาแล้วก็ออกไป อืมค่ะคือจุดที่เข้าไปเนี่ยอยู่ใน
พื้นที่ของสมุทรปราการแล้วแต่ว่ามันติดกันอะเขตมันติดกันนะคะคือเป็นขอบขอบกรุงเทพแล้วก็ติดกันทีนี้ตอนที่เข้าไปเนี่ยนะคะ
เราได้ข้อมูลจากข่าวอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณธนากร
ว่าเขามีปืนติดตัวตั้งแต่ตอนก่อเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
คือจังหวะที่คุณธนกรได้ไลฟ์สดพอดีเนี่ยนะคะ

คือจังหวะนั้นเนี่ยรู้เลยไหมว่ายิง
คือเจ้าที่บุกยิงเข้าไปหรือมันเป็นเสียงปืนของของคนร้าย
ก็เท่าที่ฟังเท่าที่จากจากการฟังฟังเสียงดูแล้วเป็นการยิงเป็นชุด

ก็คือยิงเป็นชุดแล้วก็หลังจากนั้นก็เงียบ

จังหวัดสมุทรปราการที่อยู่อยู่อยู่ในพื้นที่ก่อนผมนะฮะ
บอกว่าก่อนหน้าที่ที่ผมจะมาเนี่ย
มันมีเสียงระเบิดดังคล้ายระเบิดเนี่ยถึงห้าครั้ง
ก็สันนิษฐานได้ว่าจากจากด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่ชอบดูการฝึกของหน่วยจู่โจม
หน่วยการพิเศษจะดูแล้วว่ามันอาจจะเป็นระเบิดสตันส่งสัญญาณ

เพื่อที่จะเข้าไปให้คนร้ายเนี่ยเกิดการหยุดชะงักแล้วก็หยุดยั้ง

ก็คือทำให้คนร้ายรู้สึกช็อกแล้วก็เจ้าที่จะเข้าจู่โจม
ก็คือสันนิษฐานได้ว่าเป็นระเบิดที่เจ้าที่ทำ
พอหลังจากนั้นเสร็จก็เงียบไปเงียบไปจนยี่สิบนาทีที่พอผมไปถึงเนี่ย
มันถึงได้มีเสียงปืนดังแล้วหลังจากนั้นก็เหตุการณ์ก็คลี่คลายลง
อืมค่ะตอนที่เข้าไปเนี่ยนะคะอย่างที่เราทราบข่าวกัน
คือเหมือนกับยิงยิงสวนออกมาตอนจังหวะที่เข้าไป
โทษนะคะคือเราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น
แต่ว่าคือการยิงสวนออกมาแบบนี้เนี่ยกะว่าเหตุนี้
อาจจะมีการวิสามันฆาตกรรมหรือเปล่า
ของอะไรต่างๆก็มีคอมเมนต์มาเยอะมาก อ้อ ๆ
วิสามัญ เลย วิสามัญไปเลยอย่างนี้คดีอย่างนี้เหตุการณ์ได้นะครับ

คือจริงๆผมผมมองว่าจริงแล้วตำรวจเนี่ย
ทาง ที่เขาจะ ทำอย่างนั้น มันต้อง สุดๆจริงๆมา ต่อสำคัญ ทางเจ้าหน้าที่เอง ก็
มันต้องแบบว่าดูแล้วเป็นอันตรายกับคนรอบข้าง
อันตรายกับเจ้าหน้าที่ก็ถึงตัดสินใจทำอย่างนั้น
ท่านพลตำรวจตรีนันทชาติ สุภมงคล
ผมสอบถามท่านก่อนเข้ามานั่งรายการนี้ด้วยว่า
พี่วันนั้นจะตัดสินใจจะมีวิสามันไหม
เพราะตอนแรกเราเหมือนบอกว่าเจ้าที่ขนชุดใหญ่ไปเลยเหมือนจะวิสามัน
คือท่านผู้การเองก็บอกแล้วว่า ไม่ไม่ได้มีการตัดสินใจอย่างนั้น
เพราะถ้าเกิดจะทำเนี่ยทำได้แต่ว่าถ้าทำแล้วตรงนั้น
ผู้การก็พูดพูดแบบในฐานะพี่น้องนะบอกว่า เขาก็มีชีวิตเราก็มีชีวิต
ทุกคนแล้วตำรวจก็ถือว่าทำหน้าที่เขาก็ต้องเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรม

คนที่ติดตามโอ้โหเสียงยิงตำรวจแล้วด้วย
ทำไมไม่ไม่วิสามันไปเลยทำไมไม่อะไรไปเลยอะไรอย่างนี้
ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยผมผมมองดูแล้วมัน มันก็ไม่ใช่ครับ
คือมันก็เรียนสองด้านนะคะการวิสามัน
ไม่ใช่ว่ามันจะดูแล้วเจ้าหน้าที่ทำถูกทุกครั้งนะคะ
หลายคนก็ทวงถามตกลงวิสามันฆาตกรรมมันเป็นข้ออ้างหรือเปล่า
ในทุกสถานการณ์นะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เกิดวิสามันขึ้น ครับ

คือตอนแถลงข่าวเนี่ยแถลงข่าวดึกด้วยนะ

แล้วท่านสานิทไปเองด้วยนะ แล้วคือนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยไปกันหมดเลยนะคะ คือทั้งในพื้นแบบนครบาลนสี่คือไปกันแบบคือไล่ลำ ใช่ครับขยันมาก
ดับบัญชาการกันลงไปแล้วจังหวะที่แถลงข่าวเนี่ย คนร้ายไม่สลดนะ ดูถ้าใครที่ติดตาม ข่าวเนี่ยตาลอยๆ เหม่อ

ก็เป็นเป็นบางจังหวะเป็นเป็นบางครั้งบางทีก็จะเหม่อลอยแต่ถ้าดูภาพเนี่ย
แต่เห็นว่าบางทีเหม่อลอยแล้วก็พูดเนี่ยด้วยฤทธิ์ของยาเสพติด
คือต้องเมายาอะไรสักอย่างใช่ไหม แต่ไม่ใช่ว่ามีสติเลย ไม่ใช่เลื่อนลอยพูดเลอะเทอะใช่ครับ ใช่ครับใช่
แล้วคืออย่างจังหวะตอนที่เราตัดเสียงบางช่วงให้ดูตอนต้นรายการ
ก่อนที่เราจะเข้ามาคุยกันเนี่ยนะคะคือมีการพูดพาดพิงถึงเหยื่อของตัวเองซะด้วยซ้ำ
ซึ่งจริงถ้าฟังต่อแล้วเนี่ยท่านสานิทท่านแก้ให้บอกว่าคือพูดแบบนี้
ผู้เสียหายก็เสียหายหนักอีก ใช่ไหมคือเขาพูดรู้เรื่องรู้ราวไหมคะ อืม
เขารู้ไหมว่ากำลังโดนเพราะคดีอะไรเขารู้ตัวไหม
ก็เขาบอกว่าตอนที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขารู้แต่หลังจากนั้นเขาไม่รู้
จากคำจากคำให้สัมภาษณ์ของเขาในวันนี้ที่ทีมข่าวของเราวันนี้ไปทำ
เพราะวันนี้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ก็ถามว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วไปไหนต่อรู้ไหม เขาบอกเขาไม่รู้ อา
เขาข่มขืนเหยื่อครั้งที่สองเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ปีนออกมา
แล้วเขาก็เดินมาจนมีภาพวงจรปิดจับได้ซึ่งเป็นคดีที่แรกๆที่เราตาม
หลังจากนั้นเขาบอกเขาก็ไม่รู้ไปไหนแต่ตำรวจไปตรวจสอบ
เขาเดินไปอีกเป็นสิบกว่ากิโล เขาเดินเขาคือเหมือนเขาไปเรื่อยๆครับ อืม
เนี่ยครับมันมันถึงว่า มันถึงว่ามัน มันเป็นพิษของยาเสพติดด้วยส่วนหนึ่งหรือเปล่า

คือเขามีคือคำพูดของเขาคำตอบบางช่วงพยายามพูดให้เหมือนเข้าใจว่ารู้จักกับเหยื่อ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปเมื่อต้นเดือนที่เขาก่อเหตุเนี่ย
คือไม่รู้จักกันใช่ไหม ไม่ใช่คนรู้จักกัน ไม่ครับ ไม่ครับ
แล้วเป็นคนที่เหมือนกับ อาจจะต้องตาชอบพอมาก่อนแล้วก็ตามน้องเขามาหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ผมถามเหมือนกันวันนี้ผมก็ถามท่านผู้การนครบาลสี่เหมือนกัน
ถามว่าท่านครับ คนร้ายนี่ตามเหยื่อมาจากที่ทำงานหรือเปล่า
เพราะตอนแรกๆทุกคนพอเกิดคดีเนี้ยผมกับทางทีมข่าวเราไปตาม
เราก็คิดว่าเฮ้ยต้องคุณต้องแน่ใจเดี๋ยวว่าน้องเขาอยู่คนเดียวไม่มีแฟน
อยู่ในห้องคนเดียวคุณต้องคุณจะต้องตามสังเกตพฤติกรรมมา
ตำรวจเขาก็ไปไล่เช็คข้อมูลมาแล้วว่าถ้าเกิดตามมันก็ต้องมีหลักฐานอะไร
ที่ให้ตำรวจสืบค้นได้ก็ปรากฏว่าไม่มี
ไปดูภาพย้อน ย้อนหลังของกล้องวงจรปิดในซอยนั้นในจุดที่บันทึกภาพข้างหน้าตอนหลังเกิดเหตุ
ก็ไม่ปรากฏว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาสามวันที่ผ่านมาเขาจะมาในซอยนี้
มันก็ได้มาสอดคล้องกับข้อมูลที่บอกว่าเขาเดินเดินมาเรื่อยๆแล้วเขาเจอ
เขาเจอช่อง เขาเจอโอกาสเขาถึงขึ้นไปทำ
แล้วช่องและโอกาสนั้นนะผมฟังดูแล้วมัน
มันก็ถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่ที่น่ากลัวสำหรับสุภาพสตรีที่อยู่ในห้องคนเดียว
คือถึงแม้ว่า ห้องของน้องเขาอยู่แค่คือชั้นเตี้ยนะคะคือชั้นสองก็จริง
แต่ว่า เขาไม่รู้ด้วยซ้ำใช่ไหมว่าเขาเขาปีนขึ้นไปแล้วเขาจะเจอใคร จะเจอใคร
แล้วก็น้องเนี่ยเปิดประตูด้านหลัง เอาไว้ ใช่ไหมคะ ด้านหลังใช่ครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวเนี่ยนะคะข่าวเกิดตั้งแต่ช่วงประมาณสักต้นเดือนกันยายน
คือเจ้าตัวบอกว่าแค่ต้องการเอาแอปพลิเคชันในมือถือค่ะ
ไอ้ที่มันเป็นแบบแอปพลิเคชันแบบถ่ายสดนะนะ
คือจะเอาไปถ่ายแล้วเห็นนอนอยู่เพราะเอิญเจ้าตัวตื่นขึ้นมา
ก็เลยเข้าไปกระทำ เขาแล้วก็ก่อตั้งสองรอบ ใช่ครับ ใช่
แล้วในระหว่างนั้นน่าจะเป็นปืนอันเดียวกันป่ะคะ

ก็ตอนนี้ทางตำรวจเองกำลังจะนำปืนตัวนั้น
ให้ตัวน้องผู้เสียหายเนี่ยเป็นการเป็นการดู
เป็นการดูว่าใช้กระบอกเดียวกันไหมครับผม

เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวลองย้อนกลับไปนะคะ
ว่าตกลงแล้วก่อเหตุก่อได้ยังไง

กับคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนไม่ได้ตามกันมาก่อน
แล้วก่อกระทำสองครั้งในช่วงเวลาที่ก่อเหตุนะคะ
แล้วไปไหนต่อตำรวจตามแบบไหน
ก่อนที่จะส่งไลน์มาไหมคลับคล้ายคลับคลาไหมที่สำ
คัญมีประวัติหรือเปล่าสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะเราอยู่ในรายการกับคุณธนากรริตุนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ที่ไลฟ์สดเมื่อวานนี้
ตอนตำรวจไปล้อมจับคนร้ายที่ก่อเหตุ

อายุน้องยังไม่ถึงยี่สิบเลย นะคะ ใช่ครับ

ไม่รู้จักกันนะ จากทั้ง ที่ ครับไม่รู้จักครับ

เสียหายบอกจากทั้งที่ตำรวจตรวจสอบด้วย

แล้วที่บอกว่ามีแลกบงแลกเบอร์กัน
คือมันก่อเหตุแล้ว
แล้วขอไว้ทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็ไลน์
ใช่ไหมคะแล้วตำรวจก็ได้ตัว
เพราะส่งไลน์กลับมาหาผู้เสียหายนี่แหละ

ในเวลาและจุดที่ไม่น่าจะเกิด
เพราะเห็นไปสัมภาษณ์พยานแวดล้อม

แต่ว่าด้วยด้วยความของอพาร์ทเมนต์ที่ที่
เป็นที่พักของน้องเนี่ยมันมีอาคารอยู่ข้าง

แต่ถ้าไม่ได้ตามมาไม่น่ากล้าปีนนะ

พอเขาเห็นเขาเดินเดินมาเหมือนเขาก็เดินมอง
มองอะไรไปเรื่อยมองจุดที่เขาจะเข้าไป

คนใสบริสุทธิ์นะเขามีประวัตินะ

และล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษในคดียาเสพติด
เมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาในท้องที่ของจังหวัดนครราชสีมา
แล้วก็คดีรักทรัพย์ส่วนใหญ่เป็นคดีรักทรัพย์

น้องผู้เสียหายเนี่ยถูกกระทำถึงสองครั้ง

ครั้งแรกเนี่ยก็คือพอเสร็จแล้วก็

คนร้ายได้ก็พาเธอเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ขังไว้ในห้องน้ำ

ก็คือเธอถามว่าตัวตัวน้องได้ยินว่า

ก็บอกว่าโอเคให้ออกมาออกมาเสร็จก็

แล้วก็เอาปืนจี้บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะย้ายเสื้อผ้ามาอยู่ด้วย

แล้วก็น่าจะเป็นข้อมูลครั้งแรกที่ตำรวจได้ตามตัวเขาด้วย
คุณไม่ได้ให้คุณให้เบอร์ปลอมไป

ถ้าเกิดไปขัดขืนไปอะไรต่างผมคิดว่า
เมื่อวานคุณธนากรได้ตามไปหลังจากได้ตัวออกมาใช่ไหมคะ

มีต่อสู้ด้วยมือเปล่าอิดออดหรือว่าทำร้ายเจ้าหน้าที่
แล้วก็ระเบิดแสงระเบิดเสียงที่เจ้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษทำเนี่ย

จะมีชุดอรินทราชอีกชุดหนึ่งอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ข้างๆ

ในในตอนที่เมื่อวานนี้ที่รายงานนะคะคุณธนากร
คือในห้องติดกันหรือแวดล้อมเนี่ย

ซึ่งตอนที่เอาตัวออกมานี่ไม่ได้มีมีอิดออดต่อสู้ไหมคะ?
ก็มีดิ้นขัดขืนบ้างนิดหน่อยครับผม
แต่ว่าทางที่ก็พันธนาการด้วยด้วยเครื่องพันธนาการของเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
ก็ถือว่าก็ยอมสุดท้ายก็ต้องยอม
เพราะว่าตอนที่ออกมาก็คือใส่เปรย์พยาบาล
เพราะว่ามีการเรียกรถของแพทย์กู้ชีพไว้สนับสนุนอยู่แล้วหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
เจ้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ล็อกไว้กับเปรย์พยาบาลแล้วก็เอาขึ้นออกมา เขา

ก็มีบาดเจ็บแผลถลอกก็ที่ศีรษะ

พอเห็นป้องเขาที่ก็หลบออกมาแล้ว

ว่าการจะเข้าไปในลักษณะนี้
จะเข้ายังไงให้ปลอดภัยอย่างเงี้ยก็ถือว่า

เป็นปืนลูกโม่ครับเห็นว่าเป็นลูกโม่ ครับ อ๋อ
แต่ถ้าดูขนาดขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ ครับผม

รับสารภาพให้การตรงกับผู้เสียหายไหมคะ

เขาเป็นแฟนกันผมมองดูว่ากับคน

ข่มขืนเขาไหมเนี่ยเขารับ สารภาพตามข่าวป่ะคะ เขา ยอมรับเขา ยอมรับ

เขาก็เขาก็ยังมาพูดพูดด้วยว่า

โรคร้ายมาจะได้ไม่ไปโดนน้องเขาไม่ไปอะไรเขา
แต่แบบวันนี้สื่อสัมภาษณ์ทุกสื่อก็อึ้งเลยเหมือนกันว่า
ใช่คือจะบอกว่าคือข่าวนี้เนี่ยนะคะ

สีหน้าเนี่ยคนยิ่งโมโหนะคนตามข่าวเนี่ยยิ่งโมโหว่า

เขาไม่รู้ว่ามันเป็นคดีที่โทษแรง

เขาเรียกยาเขียวเหลืองเม็ดสีเขียวกับสีเหลือง
เป็นแคปซูลแล้วก็แกะเอาแคปซูลออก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

หลังจากเกิดเหตุเนี่ยจิตใจของคนร้ายนี่ก็ยังวนเวียนอยู่กับกับเหยื่อ

เพียงแต่ว่าคือพอข่าวออกมาว่าล้อมจับคนร้าย
และมีการไลฟ์สดที่คุณธนากรไลฟ์สดด้วยเนี่ยนะคะ
มันก็เลยยิ่งทำให้คนแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วมีการยิงสวนออกมาด้วย
แล้วก็ที่มันกลายเป็นข่าวที่ใหญ่ขึ้นมาในวันนี้คือ

การพูดถึงเหยื่อการยืนยันความสัมพันธ์กับเหยื่อ

ว่าเอ๊ะทำไมไม่สลดหดหูเลยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อวานี้ที่ไลฟ์
ผู้สื่อข่าวปลอดภัยกันดี ไม่ได้ ปลอดภัยครับ

เจ้าหน้าที่ก็มีการกันพื้นที่ได้อย่างดี
มีการแบ่งชั้นแบ่งอะไร มีการใช้ police line ค่ะ

เมื่อวานนี้ทางสื่อกับเจ้าที่ก็เข้าใจ
คือเราก็ต้องรู้หน้าที่ของเราว่า

เราก็ไม่เข้าไปสร้างความให้เจ้าที่เขาทำงานลำบาก

เพราะมันก็สดมากทั้งได้ยินเสียงปืนอะไรด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของของทางไทยรัฐอย่างน้อยเนี่ย
ท่านผู้ชมทางบ้านคนที่ติดตามทางโซเชียล

เพราะถึงแม้ว่าช่วงทางหน้าจอหลักของเรา

แต่คุณก็ไม่พลาดเหตุการณ์ต่าง

สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะสะกดธนากรลิตุเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่มาเล่าให้ฟังขอบคุณค่ะ

ถามตรงพรุ่งนี้มาหกโมงครึ่งนะคะวันศุกร์สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป